ดูอุดรธานีค่ะเป็นเรื่องของผู้เท่าอายุ แปดสิบ ปี
ก็ขึ้นภูพานไปหาหน่อไม้ค่ะ
คือผู้เท่าคนนี้ก็ขึ้นไปประจำตั้งแต่หนุ่ม
แต่ว่าครั้งนี้ไปหาหน่อไม้เพลินปรากฏว่าหลงป่า
แต่ว่าโชคดีจริงค่ะรอดมาได้เพราะว่าเอามือถือไปด้วยค่ะ
นี่เป็นตอนที่คุณตาเลื่อมรัตนหลนะคะ

เป็นชาวอุดรธานีโทรคุยกับภรรยากับลูก

บนป่าอนุรักษ์เทือกเขาภูพานน้อยตรงวัดภูทองเทพนิมิตรค่ะ
ขึ้นไปคนเดียวแล้วปรากฏว่าเกิดหลงป่า
ตั้งแต่แปดโมงจนถึงสี่โมงเย็น
เดินวนไปวนมาหลายรอบหาทางกลับบ้านไม่เจอ
ทีนี้ครอบครัวก็เลยประสานหน่วยป้องกันรักษาป่าที่อด.
หกหนองแสงหน่วยกู้ชีพอบตบ้านตาดเข้าไปช่วย
ไปกับชาวบ้านห้าสิบคนไปติดตามค้นหาทำทุกทางอะค่ะ
จุดทูปไหว้สารปู่ผาแดงสารประจำหมู่บ้าน
ก็ต้องทำเพื่อขอให้พบตัวนะคะเนี่ยค่ะ
จนกระทั่งสามทุ่มครึ่ง มีสัญญาณโทรศัพท์
ตอนที่คุณตาเลื่อมโทรหาภรรยาอีกครั้งหนึ่ง
คือก็ต้องเวลาจะใช้โทรศัพท์ก็ต้องคิดมากเลย

แต่ตอนสามทุ่มครึ่งเขาโทรหาภรรยาอีกครั้งหนึ่ง
ลูกสาวก็เลยบอกคุณตาบอกว่าให้ดูจุดสังเกต
โขดหินริมทางน้ำแล้วให้นั่งอยู่ตรงนั้นนะ
อย่าเคลื่อนย้ายไปไหนจนกระทั่งมีคนไปรับกลับบ้านได้ในที่สุดค่ะ
ภรรยาของคุณตาบอกว่าคุณตาบอกจะขึ้นไปหาหน่อไม้บนภูเขา
เธอก็ห้ามไม่ให้ไปกลัวจะหลงป่า ห้ามแล้วนะ
สามีบอกไม่เป็นไรขึ้นไปประจำไม่เคยหลงเลยตั้งแต่หนุ่มนะคะ
มืดแล้วไม่กลับมาก็เลยโทรไปหา
คุณตาบอกว่าหลงหลงจริงหาทางออกไม่ได้
ก็เลยเนี่ยค่ะต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
พอลงมาจากภูเขาเนี่ยค่ะก็เป็นแบบนี้ค่ะอิดโรยเลยนะคะ
ต้องนำส่งบ้านคุณตาเลื่อมบอกว่าที่หลงป่าเพราะว่าเดินข้ามเครือเขาหลง
เขาเรียกกันแบบนั้นนะคะซึ่งคุณตาบอกว่าคนโบราณเชื่อว่า
ถ้าเข้าป่าแล้วเดินข้ามเครือเขาหลงจะทำให้หลงออกจากป่าไม่ได้
ไม่เคยหลงป่าเลยตั้งแต่หนุ่มแต่ครั้งนี้หลงได้ยังไงก็ไม่รู้แปลกใจมากค่ะ
มันหาทางไม่เจอเลยบอกพ่อ ถามว่ามันมันไหนว่าไปหาทางที่ออกบ่มีมองนี่ก็เคยมาเที่ยหนึ่งแล้วว่าจะ กลับไปอีกไปพ่อมองเก้าถึงสองเที่ยสามเที่ย เอ๊ะมันเป็นหยังวะ ค่ะก็ดีใจ กับคุณตาด้วยกลับบ้านได้ออกจากป่าได้ในที่สุดนะคะ อืม อ่าจากนี้ต้องเชื่อเมียนะครับคุณตาฮะ นะครับเมียอืม
ห้ามแล้วนะครับเอาสิบหก